เรื่องของงูเงี้ยเขี้ยวขอกันบ้างดีกว่า
คือตอนนี้มันจะมีงูเนี่ยนะไปซ่อนตามรีสอร์ทตามบงตามบ้าน

คุณผู้ชมจะไปที่ไหนก็ต้องระวังมองซ้ายมองขวาให้ดี
มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปพักรีสอร์ทที่นครนายก

กำลังจะเดินเข้าห้องน้ำไปเจองูเห่าแผ่แม่เบี้ย

จะกล้าเดินเออมาได้ยังไงเนี่ย
เต็มเนี่ยชูคอแบบนี้คุณผู้ชม
ดูสิฮะมันพร้อมฉกตลอดเวลา
คนที่พักก็ต้องไปแจ้งรีสอร์ทรีสอร์ทก็แจ้งกู้ภัยมาครับ
มาช่วยเหลือกันหน่อยงูเห่าอยู่ตรงห้องน้ำนะฮะ
มาปุ๊บแม่อาการของงูมันก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
แผ่แม่เบี้ยชูคอขู่ตลอดเวลา
กู้ภัยต้องแบ่งกำลังกันเป็นสองฝั่งนะฮะ
ล้อมงูเห่าให้มันอยู่ตรงกลางคุณผู้ชม

จากนั้นอาศัยตอนที่งูเผลอเอาห่วงรัดไปที่คอมัน
ระหว่างที่มาโดนรัดคอมันพ่นพิษออกมาเต็มพื้นไปหมดครับ
กู้ภัยก็ต้องให้มันพ่นพิษออกมาให้เยอะที่สุดนะฮะ
แล้วก็จับใส่กระสอบปุ๋ยไปปล่อยให้ห่างไกลชุมชนหน่อย
ด้านเจ้าของรีสอร์ทบอกว่าโชคดีนะ

เห็นงูพอดีวิ่งออกมาบอกก็เลยเข้าไปช่วย
ไม่โดนงูฉกไปซะก่อนนะฮะ
ไปฟังเสียงผู้จัดการรีสอร์ทเขาหน่อยฮะ
ช่วงนี้เราก็อ่านข่าวงูบ่อยแต่ฝนมันตก
พอฝนมันตกมันก็ได้ยินเสียงกบเขียดแล้วเนาะ
ก็ออกไปหากินนะฮะตามที่ที่มันคิดว่าจะมีนะฮะ
ตามรีสอร์ทตามที่พักตามบ้านคนอะไรแบบนี้
ตรวจสอบให้ดีคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่พักแบบนี้นะฮะ
เอาไฟส่องสว่างเพียงพอไหมอะไรไหม
เข้าห้องน้ำดูซิในห้องน้ำมันมีอะไรอยู่ไหม
ในชักโคกมันมีงูขดอยู่ไหมอะไรแบบนี้
อันตรายอันตรายอันตรายงูเห่านี่พิษเยอะนะ